เอาฮือฮากันก่อนแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
ที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
ทีนี้คนก็มาเป็นพันเลยนะ

แต่พอหลังจากฉีดไปได้แป๊บเดียวตอนสังเกตอาการเนี่ยนะ

นี่พระท่านเป็นลมหมดสติหน้ามืดไปเลยนะ

คนที่ไปรอฉีดตกอกตกใจ
คุณคิดดูคนรอฉีดเขาจะคิดยังไง

ตอนนั้นน่ะนะคนที่เขานั่งสังเกตอาการอยู่ด้วยกันนะ
ทุกคนก็ฮือกันหมดเลยโอ้โหพระท่านเป็นแบบนี้
แล้วพวกเราจะเป็นอะไรไหมจะเกิดอะไรขึ้นไหม

นี่เป็นบรรยากาศตอนที่คุณหมอจากโรงพยาบาลทุ่งใหญ่
ฉีดวัคซีนให้กับคนที่มารับวัคซีนในสาราประชาคม
แล้วก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ฉีดวัคซีน
พอฉีดวัคซีนตอนแรกเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยนะ
พอมานั่งสังเกตอาการได้สิบนาทีค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพระท่านเกิดอาการหน้ามืดหมดสติเลย
แล้วพยาบาลคุณหมอที่อยู่ตรงนั้นต้องช่วยต้องนำตัวออกมาค่ะ
แล้วระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยหามพระสงฆ์เนี่ยนะ
ท่านก็บอกมานี่ไม่ไหวแล้วนี่ไม่ไหวแล้ว
หลังจากนั้นค่ะแอมโมเนียก็มาให้สูดดมปฐมพยาบาลเบื้องต้น
หลังจากนั้นก็ส่งตัวไปรักษาอาการต่อที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่
ถามว่าตอนนี้อาการท่านเป็นยังไงบ้าง
อาการท่านดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ
แต่คุณหมอก็ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
นี่อันนี้เป็นเรื่องที่คนฮือฮากัน
แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงภาพรวมของจุดฉีดที่นี่นะคะ
คุณที่สาราประชาคมทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ตั้งแต่ก่อนเจ็ดโมงเช้าเลยคนก็มาเยอะค่ะ
มากันหมดเลยเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคนพิการเขามาลงทะเบียน

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ดูสิคะคนมาเยอะก็จริง

ดีใช่ไหมครับเพราะว่าตอนแรกถ้าเห็นภาพแบบนี้
คนบอกโอ้โหหนาแน่นแออัดไปหรือเปล่า
ก็ถือว่าจัดการได้ดีเขาก็มีการดูแลให้มันเกิดความเรียบร้อย
วัดอุณหภูมิรับบัตรคิวอะไรเขาแยกเป็นสองจุดไง

อันนี้คนที่มารอก็ไม่ต้องรอนานด้วยเพราะว่าคนมาเยอะ
นี่ถือว่าเป็นระบบการจัดการที่ดี
ส่วนอีกที่หนึ่งที่จะพาไปดูเรื่องเฮลาโล

เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยที่สงขลา
คนมาฉีดไฟเซอร์แล้วบรรยากาศเป็นยังไง

Not อ่า เออ เอาสิ

เออคือเขาประชดไงเออเอาเข้าไปเอาเข้าไปเลิศเลิศเลิศเลิศ

เนี่ยคนแห่เข้าไปเฮลาโลเข้าไปในจุดฉีดวัคซีน
ตรงนี้แล้วคนไปกันเยอะไงเอาจริงที่นี่เขาฉีดไฟเซอร์

แต่พอมันแออัดแบบนี้มันเกิดความขนลุกมาเบาว่า
มันจะเป็นคลัสเตอร์ไหมมันจะเป็นจุดเสี่ยงไหม
ตรงนี้เนี่ยคือที่อำเภอสิงหานครที่สงขลานะคะ
คลิปนี้เยอะมากแห่มาขนาดนี้ใครจะห้าม
ทำไมทำไมไม่นัดแต่ละตำบลคนจะได้ไม่เยอะ

แล้วเขาก็เลยถามไงบอกว่ามันต้องดูนะ
ว่านอกจากวันนี้แล้ววันอื่นคนเยอะด้วยไหม
เขานัดมากันยังไงนัดกี่โมง

ระบบการจัดการที่นี่เป็นยังไง
บางคนเขาก็แบบไปจิกกัดไงบอกว่าโอ๊ยเหมือนโรงทานเลย
เนี่ยค่ะซึ่งคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนี่ย
คือมีคนเขาไปคอมเมนต์บอกว่าประชาชนแห่กันไป

อย่าโทษแต่ระบบให้โทษตัวเองด้วย

ว่าคนที่ไปคือเราก็ต้องมีวินัยก็ต้องรอกันนิดนึง
ไม่ใช่กรูกรูกรูแล้วก็ไปออจัดระเบียบตัวเอง
แล้วทุกอย่างก็จะเป็นระบบนะคะครับ